ดิฉันพาไปที่สัตหีบค่ะก็มีเรื่องเศร้าจากเหตุการณ์ไฟไหม้
ผับเมาเท่นบีนะคะมีรายงานล่าสุดมาบอกว่า
เหยื่อจากเหตุการณ์นี้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย
เป็นรายที่สิบเจ็ดคุณผู้ชมคะผู้เสียชีวิตคือนาวาโทผลิตเดชชุ่มเงินค่ะ
ผู้บังคับฝูงบินสองศูนย์หนึ่งกองบินสองกองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการค่ะ
เสียชีวิตอย่างสงบวันนี้เมื่อตอน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่โรงพยาบาลสิริราช
หลังจากเข้ารับการรักษาจากการถูกไฟคลอก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ก็เป็นความสูญเสียที่นำมาซึ่งความโศกเศร้าของญาติพี่น้อง
แล้วก็เพื่อนข้าราชการทหารเรือเพื่อนเตรียมทหารและเพื่อนนักเรียนในเรือค่ะ
เพราะว่านาวาโทผลิตเดชชุ่มเงินนั้นถือว่าเป็นนักบินฝีมือดีในสังกัดกองบินทหารเรือนะคะ
ก่อนหน้านี้มีการขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ปบีเพื่อยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายเนี่ยท่านก็ทน เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ในช่วงเช้าท่ามกลางเสียงบอกเล่าแล้วก็พูดกันว่านี่คือฮีโร่ จากกองทัพเรือนะคะ
เพราะว่าในวันนั้นวันที่เกิดเหตุนะคะ
นาวาโทผลิตเดชพยายามจะช่วยชีวิตนักเที่ยวออกมาจากผับ
นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกไฟคลอก ถูกไฟคลอกมากขนาดนี้
เพราะพยายามจะเข้าไปช่วยหลายคนออกจากผับแห่งนี้ค่ะ
ร่างของนาวาโทผลิตเดชจะถูกนำมาที่ชาปนสถานกองทัพเรือ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีแล้วก็สวดพระอภิษฐรรมในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียในครั้งนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขณะที่บรรยากาศที่หน้าเมาเท่นบีนั้นตำรวจสภ.พลูตาหลวงยังเฝ้าดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ก็จะร่วมกับกองพิสูจน์หลักฐานเขตสองเตรียมเข้าไปตรวจสอบข้างในอีกครั้งหนึ่ง
เฉพาะห้องแคชเชียร์แล้วก็บาน้ำเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมไปประกอบสำนวนคดีค่ะ
ทีนี้มันมีความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ชาวโซเชียลของเวียดนามตอนนี้เขามีการแชร์ข้อความ
ของพี่สาวของคุณคิมนะคะซึ่งเป็นเหยื่อไฟไหม้ชาวเวียดนาม
ที่ยังนอนรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
ในโพสต์เนี่ยระบุบอกว่า
สงสารน้องสาวของฉันจริงไม่อยากเปิดสาธารณะเลย
แต่ว่าค่ารักษาในแต่ละวันมันเยอะมากเกินความสามารถของครอบครัว
หวังให้ผู้ใจบุญร่วมบริจาคเพื่อช่วยชีวิตน้องสาวของฉันด้วย
เพราะว่าถูกไฟไหม้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพื่อนร่วมงานชาวไทยของน้องคิมก็โพสต์ยอดค่ารักษาพยาบาลซึ่งสูงกว่า หกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
แล้วหมอเนี่ยก็แจ้งว่าน้องอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงสูงมากต้องเผื่อใจนะคะ
เงินที่ทางร้านได้เยียวยาเบื้องต้นหนึ่งหมื่นบาทนั้นไม่พอจริง
จนเธอต้องเปิดบัญชีนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นบัญชีที่หน้าจอให้ด้วยนะคะ
เป็นบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์อันนี้เขาก็เปิดบัญชีเอาไว้เพื่อรับบริจาคให้กับน้องคิม
เพราะว่าเขาไม่มีใครเขาไม่ใช่คนไทยที่มีสิทธิ์การรักษามีค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงด้วยนะคะ
คือพอมีการแชร์เรื่องนี้เข้าไปในโลกออนไลน์ก็มีชาวไทยจำนวนมาก
บริจาคเงินเข้าไปช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลตอนนี้ก็ มีไปแล้วกว่า หกหมื่น บาทด้วยกันนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชะตากรรมที่เหยื่อจากเหตุการณ์นี้ต้องสู้อยู่ต้องเผชิญอยู่นะคะ